คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปทานอาหารกันต่อในช่วงยามเที่ยงแบบนี้นะครับ
พร้อมกับลุ้นทริปญี่ปุ่นและบัตรกำนันพิเศษด้วยติดตามจากรายงานครับ
เซตซาชิมิ สุกี้ยากิญี่ปุ่น หมูชีสเทปันยากิ มาพร้อมกับขบวนราเมน
ทั้งทงคตสึราเมงหมูชาชู ทงคตสึราเมงอกเป็ดรมควัน ราเมงกุ้งแม่น้ำ
ส่วนใครที่ชอบหอยนางรมสดพลาดไม่ได้กับเมนูนี้ หอยนางรมฮิโรชิมา
นำคะแนนจากบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพมาแลกรับฟรีด้วย
อาหารญี่ปุ่นทุกเมนูล้วนคัดสรรวัตถุดิบพรีเมียม
คือการเตรียมขยายสาขาเพิ่มอีก สิบหก สาขา
เพื่อเข้าถึงผู้บริโภคและตอบโจทย์การเป็นอาหารยอดนิยมของคนไทย
ในปีหน้าเราจะมีการเปิดเพิ่มอีกประมาณ สิบหก สาขานะครับ
จำนวน สิบ สาขา ซึ่งจะเปิดในต่างจังหวัดเป็นหลัก
แล้วก็มีการขยายอีกสองสาขาซึ่งเป็นสาขาแบรนด์ใหม่
ซึ่งเป็นการบริการแบบรูปแบบใหม่นะ
ตลอดจนความหลากหลายของสินค้าและบริการ
จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตและบัตรเดบิตอย่างต่อเนื่อง
แคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่สมนาคุณนะครับ

ก็ยังประหยัดเงินในกระเป๋านะครับ
แล้วก็ยังมีโอกาสได้ไปเที่ยวแพ็กเกจญี่ปุ่นนะครับ
เรียกว่าเป็นแพ็กเกจสุดหรูนะครับ

ด้วยสโลแกนสัมผัสรสชาติที่พาคุณเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่น
และเป็นจุดนัดพบระหว่างคนทุกเจเนอเรชั่น
โชคชั้นที่ หนึ่ง รับส่วนลดและเงินคืน
รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับเงินคืน สิบห้าเปอร์
โชคชั้นที่สองลุ้นทริปญี่ปุ่นและบัตรกำนันแพ็กเกจทัวร์ญี่ปุ่น
มูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท จำนวน สิบ รางวัล

รวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้น สองล้านสองแสนบาท